การหารือกันแล้วนะครับก็มีมติออกมาผ่านทางที่ประชุมสบคก่อน
เดี๋ยวดูเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้การประชุมของสบค.
ที่ประชุมที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีเป็นประ
ที่ประชุมมีมติให้ประกาศขยายเวลาการใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน
ตามพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ
ก็คือจะไปสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะ
จากเดิมที่จะสิ้นสุดวันที่สามสิบเมษายนนี้
ซึ่งการประกาศขยายเวลาออกไปหนึ่งเดือนของพรกรฉุกเฉิน
เนี่ยจะยังคงไว้ซึ่งสี่มาตรการพร้อมกันไปด้วยนะครับ
ก็คือควบคุมการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักร
นี่นะฮะห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานในเวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่
งดหรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัด
แต่ละจังหวัดท่านจะผ่านเข้าออกจังหวัดต่าง
ก็เหมือนเดิมท่านต้องมีเหตุจำเป็นแล้วก็ต้องดูเรื่องของการกักตัว
แล้วก็งดการดำเนินกิจกรรมในคนหมู่มาก
กิจกรรมต่างที่จะเป็นการรวมตัวของผู้คน ห้างร้านสนามกีฬา
อันนี้ก็ต้องงดต่อไปนะครับแต่บางอย่างอาจจะผ่อนปลนได้นะครับ
ซึ่งวิธีการที่จะดำเนินการผ่อนปลนนั้น ทางสบคแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะไปพิจารณากิจกรรมที่จำเป็นในการดำรงชีวิตโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าผ่อนปลนให้เปิดได้
ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคม
สถานที่นั้นต้องมีการวัดอุณหภูมิของคนที่จะเข้าไปนะครับ
เพื่อให้มีการทบทวนมาตรการทุกสิบสี่วัน
หากพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นก็จะยกเลิกมาตรการในการผ่อนปลนทันที
ขณะเดียวกันวันนี้สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เสนอแนวทางการผ่อนปลนโดยให้แยกเป็นสี่ระดับแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือสีขาวนะฮะสีขาวนี่คือธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
ที่จำเป็นกับชีวิตประจำวันแล้วอยู่ในสถานที่โล่งแจ้ง
เป็นร้านเล็กเป็นสวนสาธารณะนี่อันนี้ก็อาจจะเปิดได้

ใช่เพราะว่าโล่งแจ้งใช่ไหมร้านเล็กก็คนไม่เยอะเนี่ยแบบนี้นะครับ
ส่วนโซนสีเขียวเนี่ยระดับสีเขียวนี่ก็เช่นสถานที่ประกอบการขนาดเล็ก
แต่ว่าติดแอร์ แม้จะติดแอร์แต่พื้นที่ไม่เยอะไม่มาก
สนามออกกำลังกายในกลางแจ้งนี่อันนี้อาจจะเปิดได้นะครับ
โซนสีเหลืองจะเป็นพื้นที่ปิดเพราะว่ามีคนจำนวนมาก
อันนี้คือยังเปิดไม่ได้แล้วก็ระดับสีแดงอันนี้คือยิ่งห้ามไปใหญ่เลยนะ
สนามมวยสถานบันเทิงนี่จะยังไม่ให้เปิดกิจการนะครับ
ทั้งหมดนี้ต้องให้นายมนตรีเห็นชอบในหลักการแล้วก็พิจารณาด้วยนะครับ
แล้วจะให้ทางสภาพัฒน์ทำรายละเอียดเสนอเข้ามาที่ประชุมคอรมอ
เพื่อให้การเห็นชอบกันอีกครั้งหนึ่ง
ยังไม่ได้ลงในรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ
ยังได้แค่เป็นการพูดกันโดยนำเสนอโดยท่านเลขาธิการสภาพัฒน์นะครับ
แล้วก็ไม่ได้เจาะจงลงไปในกิจกรรมหรือรายละเอียดอะไรที่เป็นมติขึ้นมาเลยนะครับ
ท่านถึงได้บอกว่าให้ไปคิดกันดีๆก่อนนะครับ
เราก็ใช้ชุดข้อมูลสถิติแล้วก็ดูผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ให้บ่ายนี้ไปคุยกันให้ได้ข้อสรุปดีๆนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้กำหนดเลยว่าจะต้องเกิดขึ้นภายในวันนี้วันพรุ่ง
หรือวันเมื่อกี้บอกวันที่สี่แหละครับ
ก็ยังไม่ได้มีตัวเลขวันที่สี่เกิดขึ้นในที่ประชุมนะครับ
ท่านก็ยังให้เวลากับทางทีมงาน
ซึ่งก็ไม่ได้กำหนดชัดเจนนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
ถ้าคือคือที่สรุปได้ก็คือต้องให้พร้อมจริงๆนะครับ
แล้วการประกาศนี้ก็จะต้องได้ใช้กันพร้อมกันทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นคงเป็นมิติที่ว่าถ้าจะเปิดพร้อมกันแล้ว

คือคุณหมอทวีสินโคศกสบคยืนยันว่ายังไง

ใช่ค่ะเป็นเพียงข้อเสนอแนะ

ยังไม่ได้ระบุเรื่องของชื่อสถานที่

ร้านอาหารขนาดเล็กที่ไม่ติดแอร์

อันนี้ยืนยันว่ายังไม่มีมติอะไรจากคอรมอออกมานะฮะ
กระทรวงวัฒนธรรมวันนี้ยังเสนอให้เลื่อนวันหยุด
ก็จะเหมือนเดือนเมษายนที่เลื่อนสงการ ใช่ค่ะ
พฤษภาคมก็จะมีวันศุกร์ที่๑
พฤษภาคมนี่วันแรงงานแห่งชาติแล้วก็มีวันพุธที่หก พฤษภาคมอันนี้ตรงกับวันวิสาขบูชา

ก็เสนอให้เลื่อนออกไปก่อนนะฮะซึ่งก็ต้องรอคอรมอพรุ่งนี้เหมือนกัน
แล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับมีเจ็ดตัวแทนจากสมาคมในภาคธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล
โดยเขาขอจำหน่ายแบบลักษณะคือซื้อกลับบ้าน
หรือไม่ก็เดลิเวอรี่เหมือนกับร้านอาหารกิจการอื่นที่ถูกปิด
อันนี้เขาบอกว่าเขาถูกปิดแล้วเขาปิดเลย
เพราะฉะนั้นขอให้เขาจำหน่ายลักษณะแบบนี้บ้างได้ไหม
ก็ต้องรอฟังเหมือนกันนะครับว่าคอรมอจะว่ายังไง
ดังนั้นก็ต้องรอฟังกันอย่างชัดเจน
ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะจากผลการประชุมคณะรัฐมนตรี
ณวันนี้เป็นเพียงมาตรการในลักษณะของการเสนอแนะ
เป็นผลของการประชุมสบคเท่านั้นนะคะ